คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่งานประกาศรางวัลกันหน่อยดีกว่า
เมื่อวานนี้อุ้ยคึกคักกันน่าดูเลยนะคะ

ซุปตามากันเต็มแบบมากันเยอะมาก

ไปทำข่าวไปยินดีกับพ่อหนุ่มกัญชัย
พี่หนุ่มกัญชัยก็คว้ารางวัลพิธีกรแห่งปี
คุณผู้ชมค่ะปีนี้ได้แก่หนุ่มกัญชัย

งานนี้พ่อหนุ่มของเราปลื้มมากค่ะ
แล้วก็แซวตัวเองด้วยว่าเป็นเพราะว่าตอนเช้า
โดนน้องหมาในรายการฉี่ใส่ไงตกค่ำก็เลยเฮงเลย

พี่หนุ่มเอากลับบ้านซะให้มันจบเรื่องนะฮะนี่แหละค่ะ

ด้วยพี่หนุ่มก็รับไปเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ
พิธีกรแห่งปีพูดถึงรางวัลนี้หน่อย
กว่าจะได้รางวัลนี้ไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าพี่หนุ่มทำงานหนักมาก
หลายรายการรวมไปถึงรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะของเราด้วยนะฮะ
เป็นหลายคนที่แบบเวลามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอยากจะให้พี่หนุ่มช่วย
ฟังเรื่องอะไรก็แล้วแต่เห็นบ้านการเมืองอยากจะฟังจากปากพี่หนุ่มเล่า
ซึ่งพี่หนุ่มเองก็เปิดใจกับสื่อมวลชนบอกว่าเบื้องหลังของการเป็นพิธีกรที่ชัดเจนตรงไปตรงมาเนี่ย
เห็นหน้าจอมั่นๆแบบนี้เบื้องหลังพี่หนุ่มบอกผมเครียดนะ พบ จิตแพทย์ด้วย ให้ตัว เองเนี่ยไม่ยึดติดกับเรื่องราว อ๋อแล้วทำไง อะ อ๋อเห รอ
ต่างๆข่าวสารในแต่ละวัน นะพร้อมกับหาวิธีบำบัดตัวเองจากข่าวที่มันทั้งหนักทั้งเครียดที่ต้องเจออยู่ทุกวันด้วยค่ะ อืมตอนแรกเราคิดเราเก่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราแกะได้เราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยคุณหมอก็บอกไม่ใช่นะคุณหนุ่มเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสัมภาษณ์มาเนี่ย
ไม่ว่าคนนั้นก็ใช้วิธีนี้ในการยิงคนเผาบ้านฆ่ากันตบตีน้ำกรดสาดนะมันจะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะไม่เคยด่าอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าจะทำแบบนี้
วันหนึ่งถ้าคุณโกรธมากคุณทะเลาะใครมันจะไปหยิบไอ้จิตใต้สำนึกเนี้ย
สิ่งที่เราแบบเก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ยแล้วเปิดออกมาแล้วอาจจะเอามาใช้ก็ได้
บำบัดแล้วครับก็ก็ ทำอะไรที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นแบบว่า
ก็ลองดูก็ต้องค่อยเครียดอะไรแบบเนี้ยก็โอเค
นะคะพัดใส่หน้านักข่าวไม่ใช่แซวเล่น
คือก่อนหน้านี้นะคะหลายปีแล้วล่ะค่ะ
คือแม่เปิ้ลเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ถึงน้องใบเตย

บอกว่านะคะถ้าเขายังไม่หยุดไม่ขอโทษเปิ้ล
ได้ไปนอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่
ซึ่งคุณผู้ชมคือคนแชร์เยอะมากนะ
เพราะว่ามันเป็นแบบคำพูดแบบนานหลายแบบเป็นสิบ

ปีมีการขุดคำสัมภาษณ์ออกมาอีก

ว่าจะขอพูดถึงเรื่องใบเตยผ่านสื่อเป็นครั้งสุดท้าย

ตัวเองก็ได้มีการมาเคลียร์ใจกับตัวเองแล้วค่ะ

แล้วมันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียว

แล้วก็อยากจะให้เหมือนแบบว่าจบเรื่องเก่าไปได้แล้ว

เพราะว่าจริงแล้วเขาก็เคยมาบอกผู้จัดการเปิ้ลไว้แล้วว่า
เขาต้องขอบคุณเปิ้ลด้วย

ใช่เรื่องมันผ่านมานานแล้วนะคุณผู้ชมนะ

เมื่อคืนมาในลุคสวยคลีนสบายตา
แต่ก็แอบหรูหราไม่เบานะ
ก็เลยต้องถามถ่ายถึงเรื่องงานแฟชั่นที่ต่างประเทศ

เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหพร้อมมากค่ะพี่
แล้วก็ฝากบอกแฟนรอติดตามลุคสวย
ที่เธอเตรียมไปใส่ร่วมงานในแต่ละวันด้วยนะคะ

ล่าเนี่ยตระเวนไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างหลายที่เลย
แต่ละที่เนี่ยดูขลังมากนะ
เต็มไปด้วยพลังศรัทธาค่ะ

อย่างล่าสุดก็บุญใหญ่เหมือนกันที่วัดเจดีหลวง

อีกทีนึงมากกว่าค่ะก็ไม่ได้แบบ
ไปหาเองว่าจะทำอันนู้นอันนี้อะไรอย่างนี้

แต่มันก็คือการเติมบุญแหละ

ดิฉันตะลึงอึ้งมากและเป็นเกียรติในชีวิตมาก

นี่พี่เบิร์ตนะคะและคุณผู้ชม

รายการอยู่สนุกมากเลยอะ ขอบคุณมาก รายการอยู่ส
ขอบคุณค่ะพี่ กราบขอบพระคุณนะคะ
ส่วนหนึ่งพี่เบิร์ตอาจจะว่าติดอกติดใจจากเสียงร้องของเรา
ดังนั้นเราต้องร้องให้พี่เบิร์ตหน่อยค่ะ

แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้เธอร้อนยังไง เออ เออเออต่อกันเลยดีกว่าค่ะ สบายสบายถูกใจ อ่า
ก็คบกันไป นี่อะเชอรี่เลย อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ

เดี๋ยวปลายปีพี่เบิร์ตได้มีแขกรับเชิญนะคะ

หลังจากที่พี่เบิร์ตฟังพวกเราร้องเพลงวันนี้นั้น
พี่เบิร์ตบอกว่าขอเปลี่ยนความคิดได้ไหม

ซุปเปอร์สตาร์ตลอดการของพวกเรา